มีเรื่องราวหนึ่งโอ้โหเห็นแล้วเนี่ย
ต้องบอกว่าทึ่งแล้วก็ต้องขยี้ตาอีกรอบนึงเฮ้ย

อันนี้ไม่น่าจะเรียกขยี้ตาแล้ว
อันนี้อะไร เหมือนแบบแคะขี้ตา

ใช่เพราะสิ่งที่จะพาไปดูเนี่ยนะคะน้องใบตองค่ะ
มันคือเครื่องตัดย่าที่มันสามารถตัดได้เองโดย
ไม่ต้องมีคนบังคับเลย ต้อง เนี่ยเขาแชร์กันในโซเชียลนะคะจาก Facebook ทัศยะคุงค่ะ โพสต์ Facebook การทำงานเครื่องตัดหญ้าในสนามฟุตบอลโรงเรียน ไถไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อย่างนี้เหรอ

ตำบลนาคอเรืออำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
การวัวพันหลักวัวพันหลักก็คือเหมือนเรียนแบบตอนที่

กรเนี่ยเลี้ยงวัวใช่ไหมคะเอาเชือกไปผูกกับวัวแล้วก็มาผูกกับต้นไม้
แล้วก็ให้วัวมันเล็มย่าไปรอบต้นไม้วนไปเรื่อย
และคนที่เป็นคนคิดค้นหลักการนี้นะคะก็คือลุงธรรมนักการพันโรงของโรงเรียนนี่แหละค่ะ
โดยใช้หลักการวัวพันหลักแนวคิดแบบนี้เอาเครื่องตัดย่ามาพันกับเหล็กนะคะ
แล้วก็ปล่อยให้มันตัดไปแบบนี้ เครื่องมันก็วนตัดย่า

ใช่ค่ะสะดวกสบายนะเป็นการใช้ไอเดียผสมผสานกับของที่มีอยู่มาเป็นนวัตกรรมใหม่แบบนี้
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็แชร์โดยผู้อำนวยการโรงเรียนคือนายสุทัศน์เอี่ยมแสง
เป็นเจ้าของเฟซบุ๊กเนี่ยก็เอามาให้ดูกันแน่

เออก็เอามาแชร์ให้โลกได้รู้
ว่าสิ่งนี้มีอยู่จริงนะจ๊ะ
ใครที่แบบอย่างเดียวเท่านั้นแหละ

เอาก็ตัดเร็วดีนะ
มันจะออกไปนอกโรงเรียน ไม่

อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตนะ
รถน้ำต้นไม้ยังมีแบบว่าสั่งการผ่านมือถือได้
เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายเทคโนโลยีมันก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ทำให้เรามีเทคโนโลยีในการทำงานรุนแรงแล้วก็ใช้แรงงานคนได้น้อยลง
แต่ลุงทำอย่าไปทำแบบนี้ตอนกลางคืนแล้วไฟสลัวนิดนึงนี่ หล่อนนะนั่นน่ะสิ